เหตุการณ์ที่จะให้คุณผู้ชมติดตามต่อจากนี้ไป
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น

อาหลานไปเล่นน้ำด้วยกัน
ระหว่างที่เล่นน้ำอยู่เนี่ยอาก็เกิดอารมณ์ทางเพศครับ
พยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศ
หลานแท้ๆของตัวเอง แต่ว่าเด็กก็ขัดขืนไม่ยอม
สุดท้ายอากดหลานกดศีรษะนะครับจนกระทั่งหลานเนี่ยเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจเมืองเลยนั้นคุมตัวอาที่ใจเหี้ยมโหดมาได้แล้วนะครับ
นายโชคชัยวัฒนะอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณอ่างห้วยน้ำลายบ้านหนองดอกบัวหมู่ที่ ห้า
ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลย
หลังจากที่ก่อเหตุฆ่าหลานชายอายุเพียงแค่เจ็ดขวบเท่านั้นครับคุณผู้ชม

เมื่อนายธงชัยวัฒนะอายุ สี่สิบสาม ปี
ผู้ปกครองของเด็กชายอายุเจ็ดขวบ
เข้าแจ้งความกับตำรวจว่าลูกชายหายตัวไป
ขณะที่ไปเล่นน้ำกับนายโชคชัย
ซึ่งเป็นน้องชายของตัวเองเป็นอาของหลาน
เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำในโชคชัย
แต่พบพิรุษก็เค้นสอบไปเรื่อยครับ
จนกระทั่งนายโชคชัยยอมรับสารภาพ
ว่าวันเกิดเหตุนั้นพาหลานชายไปเล่นน้ำ

โดยต่างก็ถอดเสื้อผ้าลงเล่นน้ำนะครับ
แต่ว่าหลานขัดขืนแล้วก็วิ่งหนีขึ้นมาจากอ่างน้ำ
ตัวเองก็วิ่งไล่ตามครับจนกระทั่งวิ่งตามทัน
จากนั้นนะครับใช้มือกดคอกระแทกศีรษะลงกับก้อนหินอย่างแรง
พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศอีกจนกระทั่งสุดท้ายนะครับ
หลานก็ฮึดสู้ขัดขืนครับด้วยความโมโห
จับหลานกดศีรษะจมน้ำเสียชีวิต
ก่อนจะลากศพไปทิ้งกลางอ่างน้ำนะครับให้คนเข้าใจว่าหลานเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตด้วยตัวเอง
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายโชคชัยฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย

นะครับนี่คือคดีที่เกิดขึ้นเหตุการณ์โศกสลดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเลย